เพราะว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวมาแนะนำคุณสืบสกุล

เป็นร้านชื่อดังเลยนะคะและที่สำคัญ
ดังอย่างเดียวไม่พอใจบุญด้วยเพราะเขาบอกเลยว่า
ขึ้นป้ายคนจนคนชราคนพิการไม่มีตังค์มากินฟรีได้เลย

นี่แหละค่ะชัดเจนนะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
คนชะลาคนพิการไม่มีตังค์กินฟรี
ติดเอาไว้ให้เห็นชัดกันสองป้ายเลยนะคะ
ของนายปรีชาเทียนถาวรวงหรือว่าเสียเควัยสามสิบเก้าปี
บอกพี่กัดร้านกันเต็มเลยร้านตั้งอยู่หน้าโรงแรมศรีอูทองแกรน
เลขที่ สามสิบห้าทับสี่ ถนนนางพิมพ์ ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมือง

นายปรีชาที่เป็นเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
แนวคิดที่อยากจะเปิดให้คนจนกินฟรีเนี่ย
ปกติเขาเป็นคนชอบการทำบุญอยู่แล้วส่วนตัวนะคะ

แล้วก็คิดว่าถ้าเปิดร้านอาหารก็อยากที่จะให้คนจนคนชรา
แล้วก็คนพิการรวมถึงคนด้อยโอกาสทางสังคม
ได้มากินฟรีตลอดไปค่ะ
และทางร้านนี่คือเขาก็ไม่ได้เลือกวัตถุดิบธรรมดาธรรมดานะ

นำวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยสั่งตรงมาจากเยาวราชเลย
เอามาทำในเมนูกินฟรีทั้งหมดเลยค่ะ

ปกติเขาขายอยู่ที่ชามละห้าสิบบาท แต่เขาก็บอกเหมือนกันไงว่า ครับ
เป็นของฟรีให้กินฟรีทั้งที

แน่นอน ไม่งั้นไม่ถือว่าเป็นการทำบุญ

ซึ่งหลังจากที่ร้านอาหารแห่งนี้ติดป้ายไว้แบบนี้นะคะ
มีคนจนมีคนชะลาคนพิการที่เขาไม่มีเงินเนี่ย

เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขอปรบมือให้นะ
ยกย่องน่าชื่นชมจริงนะคะ
เรามีแล้วเราแบ่งปันให้คนอื่น
เป็นเรื่องราวดีต้อนรับเช้าวันนี้เลย
ใช่ครับเรื่องราวดีแบบนี้นะฮะ
ก็โอ้โหต้องชื่นชมต้องยิ้มให้จริงนะครับ

ออกโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องพยายามเลย